ศึกของนักร้องเปิดหมวกครับ
เคยวิ่งมารำหาบคอนและมาบัดนี้ไม่มีแว

ทำไมขโมยรองเท้าป้าตั๊กไปล่ะลูก

ถ้าเห็นนะ ให้พันหนึ่ง จ้ะ

น้องเบนจาดูดีๆเหมือนน้องลำไยหายทองคำนะครับ
เขาคือ ลิ้นจี่ไหทองเหลือง
ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาดลีลา

ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ

รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีม

ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น

ทำคะแนนนำไปก่อนสามต่อหนึ่งคะแนน
ในวันนี้การแข่งขันยกที่ห้า

จะตีตื้นขึ้นมาได้หรือไม่

ซ่า

ซ่าซ่าซ่า

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขัน
ของเด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิด
ในร้องได้ยกกำลังซ่า
ซ่าเสียงดีที่มีความสามารถนะครับ
จะมาวาดลวดลายบนเวทีแห่งนี้นะครับ

จะสามารถคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิด
กลับไปถึงหนึ่งแสนบาท

พี่หอยพี่ตั๊กและพี่ไอซ์ครับสวัสดีครับ

ความฝันของเด็กซ่าทั้งสองทีมนะครับ

แต่ส่วนอีกหนึ่งทีมแสบซ่ามหาสมุทรนี้นะครับ

ให้กับวัดศรีกันที่ดอนเมืองนะครับ
ทีมสีชมพูสามซ่าล่าฝันครับ

น

ทีมสีฟ้าแสบซ่ามหาสมุทรครับ
มีคะแนนสะสมอยู่ที่หนึ่งคะแนน

เป็นการแข่งขันระหว่างน้อง เบนจา

น้องปลื้มเลือกเพลง ห่างหน่อยถอยนิด

เลือกเพลงสวยวนไปค่ะ
ของพี่จ๊ะอาสยามนะครับ

พี่จ๊ะสะบัดแบบไหนครับ โอ้โหสุดยอดมากเลยลูกเอ้ยแล้วน้องปลื้มล่ะครับ
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้ครับ หนูเห็นพี่เบนจาเลือกเพลงเร็วมาหนูก็เลย
เลือกเพลงของแม่พึ่งเอามาสู้จ้ะ พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วจ้า พร้อมกันหรือยังครับทั้งสองคนครับ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วลุยไป เฮ้ยทัน ทันทันทันอันนี้ทันแล้วยกนี้จะเกิดอะไรกันขึ้นครับคุณแซคครับ โอ้ทันมากเลยครับ

ยกนี้นะครับจะเป็นการประชันกันระหว่าง
ศึกลูกทุ่งเพลงแดนซ์ต่างยุคครับผม ว้าวแดนซ์ต่างยุค
เอาล่ะพี่แซคขอบคุณมากนะ ขอบคุณพี่เลี้ยงสุดแซ่บของเราครับเชิญ ขอบคุณครับครับผมครับเดี๋ยวขออนุญาต
ไปดูน้องๆก่อนนะครับผมครับ รอบที่หนึ่งยกที่ห้าเริ่ม ศึกของนักร้องเปิดหมวกครับแต่ละคนนี่นะครับไม่ธรรมดา
นะครับนี่ในหนึ่งปีมีเงินเก็บถึง
หนึ่งแสนบาท โห นี่ก็เจ้าแม่
เปิดหมวกแห่งจังหวัดสมุทรสาครเปิดหมวกของน้องนี่จนส่งตัว
เรียนหนังสือได้นะครับจนปัจ

โอ้เก่งมาก

พอเปิดหมวกมาได้ใช่ไหมคะหนูก็เอาไปหาเลี้ยงครอบครัวค่ะ
แล้วก็คุณพ่อเป็นไขกระดูกทับเส้นค่ะ คุณหมอไม่ให้ขายของ หนูก็เลยมาเปิดหมวกค่ะ
หาเลี้ยงพ่อโถหาเลี้ยงครอบครัวนี่ไง
อันนี้ต้องปรบมือและชมเชยคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับขอบคุณนะครับคุณพ่อ
แต่นี่ที่เราสงสัยกันไงว่าปีนึงแต่ได้แสนนึงเหรอจ๊ะ

แล้วเงินหนึ่งแสนบาทเนี่ยหนูไปเอาไปทำอะไร?

แล้วแม่ก็ไปกับน้องไหมฮะเวลาที่ไปเปิดหมวกอย่างนี้
ไปจ้ะไปกับแม่แล้วก็แม่ยายอะจ้ะ
แต่ถือว่าเป็นอาชีพที่เลี้ยงตัวได้นะคะ

ร้องสิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นจ้ะ
หนูมีเคล็ดลับวิธีการเรียกคนไหมเวลาเปิดหมวกมีไหม?

สองต้องเอากล้องมาตั้งแบบใหญ่ๆเลย

ใหญ่ปั๊บมันจะดูน้อยอยู่ตลอดเวลา
นี่เขาก็มีเหมือนกันมีเคล็ดลับดึงดูดไหมลูก
ก็ร้องเพลงที่แบบว่าเป็นเพลงเร็วอะค่ะ
เพลงเต้นๆแล้วก็เลือกเพลงที่เป็นแบบเพลงฮิตในสมัยนี้ค่ะ

สมมุติว่าจำลองภาพเหตุการณ์สักนิดนึงนะ
เอาน้องปลื้มก่อนเลยน้องปลื้มลูกมา

สวัสดีสีสวรรค์ บรรดาญาติทั้งหญิงชายโอแสนสงสาร
แม่มัทรีว่าโศกเศร้าโศกีลูก มาจากไปเนเคยวิ่งมารำมาหาบคอน
เมื่อตะวันร้อนร้อนแม่จำได้ และมาบัดนี้
ไม่มีแววแม้

ขโมยเงินนักร้องครับ ต้องไปให้เขา
จะหยิบมาเช็คดูว่ามีเท่าไหร่แล้ว

เมื่อยามจะนอนแม่ก็กล่อมควาย
ว่าโอละแห่งว่าโอละชา หลับเสียเถิดนะ
จะร้องไห้ ต้องมา ไม่มีซะด้วย

ว่าพ้องป่า วังเวงเววา น่า ใจหาย ว่าเสียงไม่หก นะฟ้าร้องลั่นทั้ง เสียงจักจั่น ทะเล ได้ ว่าจึงร้องถามไม่หกจ้า เห็นโอ้โห เอาเอา มา โอ้โห ได้ไหมได้ไหมไหน เลยเนี่ย

มีกระเป๋าอยู่ตรงเสื้อชั้นในยังมีเหรอ?
โอ้ยแม่จ๋าโอ้ย
ไม่ไม่คิดว่ายังจะได้เจอ เสื้อในรุ่นนี้อีก เออ เออ

ทำไมขโมยรองเท้าป้าตั๊กไปล่ะลูก

พัน โอ้ไปห้าดีกว่า ยังไม่หมดเท่านั้นนะพวกคุณคุณที่ อ้าว
ไปเดินตลาดกัน ยัง นะพ่อยกจ๋า อะอีก คนนึงจ้า เบญจา นะเออเราไปเดิน ตลาดยัง เบญจา ไงเบญจาร้องร้องร้อง ต่อร้อง ต่อ
เบญจาต่อเลย ให้ของกินให้ของกินให้ของ
มี
ล้อม๑คนหนึ่งจ้า
เป็นจ้ายไงเป็นจ้ายต่อเลย
เป็นของให้ของกิน
เยี้ยมมาก

ก็ว่าจะให้ตังค์แต่เพลงมันมันไง
ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ โอ้
เจอไหมก่อนที่เขาจะให้รางวัลเราแล้วเขามาเต้นกับเราอย่างนี้ลูก

เขาให้ตังค์ก่อนหรือว่าเขาเต้นก่อน

แสดงว่านี่ ไม่ยอมให้สักที
นี่ก็คืออีกหนึ่งอาชีพนะ
มันเป็นอาชีพที่แบบเขาก็ส่งเสียตัวเองได้เรียน

อะวันนี้ใครจะเปิดศึกก่อนคะ

เพราะฉะนั้นขอเชิญน้องปลื้มประจำที่ครับลูก

มาในบทเพลงสวยวนไปค่ะค่ะ

ในบทเพลงสวยวนไปค่ะ

ทำไมเราโสดอย่างนี้
น้องพี่จะบอกให้ฟังนะคะ

นะมัวแต่รอก็คงไม่มี

คนจืดจืดเดินกับคุณนะ
มาข้าไปกินทุกที

ผู้ชายน้ำลายกระชอกเข้ามาเลิฟเข้ามา
เห็นแล้วอยากจะเอาไปใช้แต่ไม่รู้ใคร
ตุ้มตรงเนี้ยตุ้มตรงนั้นนะไม่นานความโสดก็หาย
สวยวอนไปค่ะ เดี๋ยวก็มาเองแหละ
ผู้ชายเยอะกินไม่หวาดไม่ไหว
ให้แจมให้เท่งให้เข้าให้เด้งเข้าไว้
จะไปที่ไหน
ชุดใหญ่ไฟกระพริบเด้งเด้งเด้งวาย
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
อ้าว
มาร่วมสนุกกันหน่อยดีกว่าค่ะ
น้องพี่จะบอกให้ฟังนะคะ คิดจะเกี่ยวผู้ชายอันนะ
มัวแต่รอก็คงไม่มี

บ่วินนะจ๊ะพวกจืดจืดเดินกับคุณนะ
มาข้าไปกินทุกที

สแตมไม่เพราะครันเพิ่มตรง
ฉันตรงนั้นนะไม่นานความโสดก็

เดี๋ยวก็มาเองแหละ
ผู้ชายเยอะแยะกินไม่หวาดไม่ไหว
ให้จำไม่เจ๊งให้เก้าให้เด้งเข้าไว้

ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
รันรันรันวาย
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ

วิ่งแบบเนี้ยยิ่ง work อะความโสดรอการระบายความสวยอยู่ไหน
เอาไม่ใช่ซะนะคะ

อนแอก็แพ้ไปมันต้องเจิดมันต้องใจ
ผู้ชายน้ำลายกระชอกก็มาเลิฟก็มาไล
เห็นแล้วอยากจะเอาไปใช้จะแต่ไม่ร้องรัน

ไม่นานความโสดก็หาย หาย อะสวยวนไปค่ะ
เดี๋ยวก็มาเองแหละผู้ชาย
กินไม่หวาดไม่ไหวให้จำไม่แจ้งให้เขา
เด้งเข้าไว้จะไปที่ไหน ชุดใหญ่
ไฟกระพริบสวยวนไปค่ะ เดี๋ยวก็มาเองแหละ ผู้ชายเยอะแยะกินไม่หวาดไม่ไหว
ให้แจ่มให้แจ้งให้ก้าวให้เด้งเข้าไว้
จะไปที่ไหน

ดิ้งวาย ดิ้งดิ้งดิ้งดิ้งดิ้งดิ้งดิ้งวาย ให้
ผู้ชายกดลิฟต์ ขอบคุณค่ะ โอ้โห เฮ้ย สวยวันไปค่ะ สวยจริงๆเลยค่ะ เหนื่อยไหมลูกศิลปิน
ไม่เหนื่อยค่ะ จริงค่ะ มัน ร้อนค่ะ จริงเปล่า แล้วเหงื่อมันมาได้ยังไงอะ ลูก ลูกปลื้มเป็นไงสวย

เบนจาเป็นเป็นนักร้องที่แบบมีเส

ต้นเพลง แล้วฟังท้ายเพลงไม่รู้สึกว่าเบญจารู้สึกเหนื่อยเลย สวยวนไปค่ะ เดี๋ยวก็มาเองแหละ ผู้ชายเยอะแยะกินไม่หวาดไม่ไหว
คือเขาเหมือนแบบเนี่ยเป็นเป็นรุ่นใหม่เลยที่กำลังจะก้าวขึ้นไปหารุ่นพี่ๆเลยนะ
ผมว่าเป็นในทิศทางที่ดีมากสู้ต่อไปนะครับ

ก็ตักถามนิดนึงไอดอลในการเต้นในบ้านเราอะลูกนักร้องอะหนูชอบใคร
ถ้าเป็นคนที่เขาเป็นนักร้องด้วยหนูก็ชอบพี่ลำไยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ cover หนูชอบลิซ่า
แหมลูกสามารถก้าวไปถึงตรงนั้นได้เลยนะป้าตั๊กบอกได้เลย ไม่ยากเลยไม่เกินความสามารถ
ถ้าลูกขยันทุ่มเทฝึกซ้อมนะไม่ไกลเกินเอื้อมเลยลูก
วันนี้นะทำได้ดีกว่าครั้งก่อนเพราะว่าครั้งก่อนเนี่ย
เสียงร้องมันยังมีขาดหายไปบ้างเนาะอาจจะด้วยการเต้นแล้วมันเหนื่อย
แต่ทำไมครั้งนี้เต้นหนักกว่าเดิมอีกด้วยนะ

ก็เสียงร้องคงเส้นคงวาตั้งแต่ต้นยันจบเลยอะ
เพลินตาเพลินตาเก่งมากอะลูก

นี่ อวยพรให้คนอวยพรให้คน

แอบถามน้องเบนจานิดนึงสิคะว่าเคยเรียนเต้นไหมคะ
เรียนเต้นหนูไม่ได้เรียนค่ะ หนู ดูใน YouTubeฝึกเอง

การควบคุมส่วนของร่างกายอะได้ดีมากเลย
แต่ทีนี้ถ้ามีโอกาสนะคะพี่ไอซ์อยากให้มีโอกาสเจอครูสอนเต้น

แต่ว่าพี่ไอซ์อยากให้เจอครูเพื่อที่ครูอะเขาจะได้เปิดช่องทาง
แนะนำช่องทางให้หนูได้เจออีกแนวทางหนึ่ง
ที่มันสามารถพัฒนาต่อยอดไปได้
เพื่อที่เวลาหนูโตขึ้นมาเป็นศิลปินเนี่ย
แล้วหนูเต้นหนูทำหนูแสดงออกเนี่ย
มันจะได้พอดีมันจะได้มีคนชื่นชมแบบนี้ไปตลอดเลย
อีกหนึ่งอย่างที่อยากฝากค่ะ นี่คือการประกวดค่ะ
การร้องมันก็จะต้องดีด้วยไม่ใช่หนูร้องไม่ดีนะคะ
จนบางทีเรื่องของการร้องหนูอาจจะโฟกัสมันน้อยไปนิดนึง
ร้องให้มันชัดมากขึ้นมันจะยิ่งสมบูรณ์แบบมากขึ้นครับ
ขอบคุณมากครับคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับ
เบนจานะคะก็ทั้งร้องเก่งทั้งเต้นเก่ง เต้นสวยมากๆเลย
เรานะคะก็อยากจะเชียร์เบนจาเหมือนกันนะ แต่ทีมเราก็มีน้องปื้มอยู่
งั้นเราขอเชียร์น้องปลื้มแล้วกันนะ
บึ้มเอาคะแนนที่สี่เอามาให้ทีมเราให้ได้นะ
ปื้มสู้สู้ปื้มสู้ตายปื้มไว้ลายสู้ตายน้องปื้ม
น้องเบนจาเลือกเพลงเต้นสมัยใหม่แนวถนัดมาเปิดเวทียกนี้ให้คึกคัก

อันแรก อันที่สอง
จบไปแล้วนะคะอ๋อจบไปแล้วนะครับผม
กับเพลง สวยวนไปค่ะจากน้องเบนจานะครับ
เต้นได้สะใจแล้วก็ร้องได้มันมากเลยนะครับผม
และคิวต่อไปนะครับถึงคิวของน้อง
ปลื้มนะคะหรือว่าน้องกับปุ๊กลุกของเราเองนะครับผม
เลือกเพลงห่างหน่อยถอยนิดนะครับ
เพลงนี้ก็จังหวะก็แบบโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะสักนิดนึงนะครับ
สำหรับเพลงนี้นะครับไปชมกันเลยครับ

ห่างหน่อยถอยนิดจ้ะ ห่างหน่อยถอยนิดนะจ๊ะ ของพี่พึ่งพุ่มพวงนะจ๊ะ เอาละ ไม่พึ่งไม่พึ่งใช่
ห่างหน่อยถอยนิด
ยงคนยากรวยในจ้า
ถอยห้างไปนิดอีกนิดนั่นแหละ
ห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ

อีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิด

เป็นเพลอมาแตะ เอื้อมมือย
ยาว ยุ่มยามเยอะแยะ น้อง น้องกลัวมือกาวเพราะขี้เกียจมาแกะ
ทำซึมกระทือไม่อื้อไม่แอะ
เพลอแผลบทำเซเอาเสน่ห์มาแตะ
อีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ
ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่น

นิดนั่นแหละ ชะชะ นะนะนะนะนะนะนะ
ทำตาหวานช่ำ

อาคิดจะหม่ำชะแล
ทำมือทำไม
อะบอกใบแบแบ
ชักชวนชมกรุง

ที่แรกก็ยังนั่งห่างแล้วแหละ
เพลอแผลบหอมฟอดเอามือกอดลืมแกะ

ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละ
ห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ
ถอยห้างไปนิดอีกนิดนั่นแหละ
ห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ
ตาหวานช่ำจ้องมองลงลำคิดจะมั่มชะแล

ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละ
ห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ ขอบคุณจ้า ฝากหน่อยถอยนิดนะครับจากน้องปลื้มนะครับ ผมชอบอีตอนที่เขาเขาเรียกเรียก ใจสู้ครับผม
เสียงจะคนน่ะ อะไรของมัน คุณชอบไหม ชอบเนาะน่ารักอะเออ ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ ดูเยอะ เบญจาเป็นไงบ้างลูก?
เดี๋ยวต้องมาฟังคณะกรรมการนะลูกนะ
นะจ๊ะ พี่ไอซ์เลยพี่ไอซ์เป็นไงครับ พี่ไอซ์

เหมือนหนูไม่ได้มาร้องเพลงประกวดอะเนาะเหมือนหนูมาร้องเพลงให้เพื่อนบ้านฟังอะ ความได้เปรียบของน้องปลื้มเนี่ยคือหนูเป็นคนที่มีเนื้อเสียงที่เพราะมากเลยค่ะ เนื้อเสียงหนูเนี่ยมันหวานมันใสแล้วมันก็มีความ

จังหวะเท่าไหร่ใช่ไหมคะนั่นนั่นนั่นนั่นนั่นนั่นนั่นนั่นนั่นนั่นแล้วใช่ บันเทิงดีลูกเป็นประสบการณ์นะคะ รอบต่อไปเอาให้เต็มที่จ้ะ
มันเข้ายากหมายถึงว่าแบบมันไม่มีอะไรส่งเลยอะแบบปลื้มต้องเข้าเองอะไรเองแต่สิ่งหนึ่งที่ป้าตั๊กชื่นชมเหนือไปกว่าเสียงร้องอันไพเราะของลูกนั่น

ถ้าเป็นป้าตั๊กนะมาร้องเพลงพี่ป้า
ไม่แม่นเพราะฉะนั้นใบหน้าเนี่ยจะฉาบไปด้วยความ
กังวล และไม่มีความสุขกับการร้องเพลงเลย แต่นี่ดูสิ เห็นไหมใจสู้มากเลยอะนับถือมากเลย แถมยังทำให้เราได้หัวเราะอีกเป็นระยะระยะอีก

ไอ้กรู ไอ้

มันอาจจะเป็นเอกลักษณ์ของปลื้ม

ยังไม่เคยเห็นปลื้มในเพลงช้า ลูกเพลงช้าไม่ต้องมีกรูด
นะลูก จ้ะ

พบกับสาวน้อยร้องกรูหนูปล้องเนี่ย ผม

ถ้าสมมุติเก็บเอาไว้ในส่วนที่ใช้แล้วมัน
มันจะเป็นแบบนักร้องคนหนึ่งที่ชื่อปลื้มที่แบบมีแต่อย่างเงี้ย
แต่เพลงนี้อาจจะเป็นเพราะเวอร์ชั่นที่เขาค่อนเข้าค่อนข้างยากแค่นั้น เองคือ ตอนแรกอะหน้าเขาไม่กังวลหน้าเขาสู้แต่เสียงกรูของเขาดูกังวล อันแรก อันที่สอง ใช่ ครับ ยากครับ มีนิดหน่อยแต่ถือว่าขอบ

ไปแล้ว ให้คะแนนพี่เบญจาเองนะครับ จะได้ตีตื้นขึ้นมา
ครับ เพราะ พวกเรา คือ แสบ ซ่า มหาสมุทร โย เพราะ พวกเราคือแสบ ซ่า มหาสมุทรโย น้องปลื้มทำได้ดีน่ารักเหมาะกับบุคลิกของน้องแบบนี้กรรมการจะเลือกเชียร์ใครช่วงหน้ารู้ผลกันครับ น้องเบญจาดูดีๆเหมือนน้องลำไยไหทองคำนะครับ

คือ ลิ้นจี่ไหทองเหลืองครับผม ทีมที่ชนะคือทีม สวยวนไปค่ะ เดี๋ยวก็มาเองแหละถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ ขอเชิญเด็กซ่าทั้งสองทีมขึ้นสู่บนเว
ทีครับ พี่แจ๊ค เป็นไงครับ ลูกสาวคุณสองคน ครับผม
ร้องได้ดีทั้งสองคนนะครับผมมีคำมีดเลยครับวันนี้ครับ
คำคมครับ คำคมครับผม
มีคนเขาบอกว่าความล้มเหลว
มันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องยอมแพ้
แต่มันหมายความว่าเราจะต้องเพิ่มความพยายามให้มากขึ้นกว่าเดิมแค่นั้นเองครับผม

ขอให้น้องทั้งสองคนพยายามต่อไปครับผม
ขอบคุณสำหรับคำมีดของคุณครับคุณแซคครับ
เอาละถึงวินาทีที่สำคัญแล้วครับ

คณะกรรมการจะให้ทีมไหนเป็นฝ่ายชนะครับ
ทีมเราก็อยากได้คะแนนเนาะเออ
สามซ่าล่าฝันก็อยากได้คะแนนจากคณะกรรมการเพื่อสะสมแต้มนะครับ
แต่แสบซ่ามหาสมุทรนั้นก็ต้องการมากด้วยนะครับ
เพื่อที่จะได้ตีตื้นกันขึ้นไปได้
คะแนนจะเป็นของทีมไหนกันเอ่ย
รอบที่หนึ่งยกที่ห้า
ทีมที่ชนะคือทีม
แสบซ่ามหาสมุทรเป็นฝ่ายชนะครับ

เขาลงไปแล้วนะมีเสียงตัดเพาะเล็กน้อย
หูเต้นเต็มที่แล้วเรายังไม่ได้เลยอะคะแนน

ต่อไปสักสี่ห้าปีน่าจะเป็นคู่แข่งกับลำไยแน่นอนครับ

น้องปลื้มลูกเป็นยังไงบ้างคะในวันนี้
ก็วันนี้หนูก็ไม่เสียใจเลยค่ะ

ได้คะแนนสะสมเพิ่มมาอีกหนึ่งคะแนนเป็นสองคะแนน
ซ่าล่าฝันก็มีคะแนนสะสมอยู่ที่สามคะแนน

ผมบอกเลยว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้บนเวทีแห่งนี้
ความสามารถและความซ่าของเด็กน้อยยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ครับ

แล้วก็น้องเบนจานะครับและในยกหน้านะครับเป็นการประชันกันระหว่างเพลงลูกทุ่งสามช่าปะทะกับร็อกเข้มๆครับความสนุกจะมันแค่ไหนติดตามในร้องได้ยกกำลังซ่า เขาเป็นเพื่อนรักและสนิทกันมาก หนูไปเป็นแด
เซอร์ ว่างั้น ครับ พอเขาร้องผมก็ไปเต้นครับ โปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป
เพื่อนคิวรถเพื่อนร้านตัดผมบ้าน เจดมเจเล็กเจดา
แม่มาของเธอมันช่างดุเสียจริงด้วยมันชอบกัดแต่ปลาย
ขาของพวกผู้ชาย ไม่ขอมากไปกว่านี้
สิบแปดฝนสิบแปดหนาวมันร้าวในใจสิ้นดี
โปรดติดตามตอนต่อไป